งานนี้ระเบิดตุ้มต้ามกันเลยทีเดียวและมีคนเจ็บนับสิบราย
มันเกิดขึ้นอยู่ที่ลงขายมังคุด ลงเนี่ยเขาจะมีคนงานเยอะแยะมากมาย ครับ
มีลูกเจ้าของอีกที่มีปัญหากับคนงาน ปรากฏอยู่ดีๆเนี่ยครับ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันระเบิดตู้มแล้วใครล่ะเป็นคนปาระเบิดปิงปองนี้
ทำไมฮะนายจ้างกับลูกจ้างไม่ถูกกันตรงไหนแล้วฮะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าตำรวจเนี่ย
พอรับแจ้งโอ้โหไปเจอคนเจ็บเพียบเลยนะคะนำตัวคนเจ็บในส่งโรงพยาบาลเจ็ดคน
อีกสามคนเนี่ยเขาบอกว่าโดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
รวมแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยเจ็บกันเกือบสิบคนที่เกิดเหตุนะคะ
ไปดูว่ามันมีร่องรอยของระเบิดปิงปองมีเศษชิ้นส่วนพลาสติกสีดำคล้าย
ผ้าเทปพันสายไฟกระจายอยู่เต็มไปหมดแล้วก็พบว่าเป็นชิ้นส่วนของการประกอบระเบิดปิงปองกระเด็นแตกอยู่ด้วย
ตำรวจพบแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดคนงานในเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้
ก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดแบบนี้แล้วคนเจ็บเป็นสิบบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของลง
ชื่อว่าเจ๊สาวเจ๊สาวหรือนางมุกคารินค่ะแก้วสังอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าของลงพาคนงานกลุ่มหนึ่งไปเที่ยวงานในตัวอำเภอขลุงแล้วก็กลับมาที่ลง
โอ้โหจังหวะนั้นคนงานติดลมติดลมบนกลับมาก็ขอกินกันต่อ
คนงานบอกเจ๊ขอกินต่อได้ไหมเจ๊ก็อนุญาตนะ
กินต่อเสร็จมันกลายเป็นส่งเสียงดังพอส่งเสียงดังเสร็จมันไปกระทบใคร
ไปกระทบแล้วทำให้อีกคนไม่พอใจก็คือลูกสาวลูกชายของเจ๊สาว
ซึ่งเป็นลูกของเจ้าของลงเนี่ยก็คือนายธีรพัฒน์หรือนายไปนะคะ
คนงานบอกแม่อนุญาตแล้วแต่ลูกชายทำไมไม่พอใจ
ก็นอนอยู่อะนอนอยู่สิแล้วมันเสียงดังแบบนี้จะนอนได้ยังไง
ก็เลยออกมาต่อว่าฝั่งคนงานซึ่งฝั่งคนงานก็คือนายธีรเดช
หรือในทีอายุยี่สิบสามปีนะคะพอต่อว่าทะเลาะกัน
ก็เลยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอะเรียกว่าตะลุมบอล

คนงานเขาพยายามเข้าไปห้ามนะจังหวะนั้นเจ๊สาวเองที่เป็นเจ้าของลงเนี่ย
ก็พยายามเข้าไปห้ามไม่ให้ลูกชายของตัวเองเนี่ย
ไปมีเรื่องกับคนงานสรุปเสียงระเบิดดังตู้มต้าม

ยังไงเหตุมันเกิดอะไรขึ้นยังไง โอ้มันชุลมุนมากค่ะเพราะว่าแยก

ทีนี้พวกหนูคุยกันเสียงดังมั้ง น่าจะน่าจะเสียงดังแล้วเขาแบบ

ระเบิดอะ ไม่รู้ไอ้ตอนที่ปาเนี่ยมันไม่รู้ไม่รู้เพราะว่า ไอ้คู่กรณีกับ
ลูกลูกพี่อะเขาตีกันแล้วพากันไปแยกกันดึงออกมา ทั้งสองฝ่ายแล้วไม่เห็นอะไรเลย แย่ง อะ

เจ๊บอกแบบนี้เจ๊เข้าไปช่วยลูกชายธีรเดชแหละ
เพราะอะไรเพราะกลุ่มคนงานเห็นกำลังรุมลูกชายอยู่

โอ้โดนเหมือนกันเลยตอนที่ระเบิดมันดังขึ้น
เลือดอาบทั้งขาเจ๊เลย
เจ๊ทำอะไรไม่ถูกตะโกนบอกคนงานอีกคนขับรถไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
สรุปนี่เลยค่ะเอ็นข้อเท้าขาด
สะเก็ดระเบิดที่ขาอีกหลายจุด
ส่วนลูกชายนายธีรพัฒน์เนี่ยเจ็บที่แขนที่ตาแล้วก็ที่ท้อง
แพทย์ผ่าตัดช่วยเหลือเอาไว้แล้วนะคะ
ทีนี้ก็แน่นอนว่าก็ต้องคุมตัวทางด้านของคนงานเนี่ย

อันนี้ต้องโดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุปลอมแปลงระเบิดด้วยนะคะ
หลังจากนี้ก็คงจะจ้างกันไม่ได้แล้วมั้งนะ
นะฮะหลงแห่งนี้นะครับ